เรื่องของสงการค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะ
นางเอกซุปตาของเรานะคะน้องยายาอุรัสยา
แง้มความลับนะคะว่าสงการปีนี้
ที่สำคัญนะคะนางให้คำตอบกับเราด้วยว่า
พี่ณเดชน์อาจจะทำไปด้วย
คุณผู้ชมค่ะเรื่องของเรื่องก็มาจากวงสัมภาษณ์ล่าสุดของน้องยายาเนี่ยแหละค่ะ
ก็คือเราก็ยิงคำถามไปปกตินะคะบอกว่า
น้องยายาค่ะสงกรานนี้หนูไปพักผ่อนที่ไหนหรือเปล่าคะ
น้องยายาก็ตอบเลยนะคะบอกว่าปีนี้หนูจะบินกลับบ้านที่นอเวย์ค่ะ
คิดถึงที่บ้านมากไม่ได้กลับมาสามปีกว่าแล้วค่ะตั้งแต่โควิดระบาดหนักนี่แหละค่ะ
อีกอย่างนะคะน้องย่าบอกว่าโอ้โหพี่หนูทำงานหนักทุกวันเลยค่ะ
แทบไม่เคยได้พักเลยนะคะคุณแม่ปลาเลยอยากให้น้องพักผ่อนสมองบ้างนะคะ
เคลียร์คิวงานทั้งหมดละครสี่ห้าเรื่องหยุดไว้เลยนะคะ
เพื่อไปพักผ่อนนานเกือบสองเดือนค่ะ

มีช่วงหนึ่งน้องยายาปล่อยโป๊ะด้วยนะคะ
เรื่องพี่ณเดชน์เนี่ยแหละค่ะอาจจะเป็นยังไงไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ

ค่ะ อ่าฮะ อ่าไม่ต้องคิดถึงนาน อืมน่ารักเนาะ ก็คือเราถามไปว่า
อย่างนี้คือถ้าหนูไปนอเวย์

สรุปณเดชน์คือไปหาหรือเปล่า

แต่ว่าสองเดือนเอาจริงคุณผู้ชม
มันมีเวลาในการตระเตรียมนะ
งเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอะไรอย่างนี้
เอาอย่างนี้เราก็ทำข่าวมาเยอะนะ

เพราะว่าล่าสุดนะคะเราไปเช็คในไอจงไอจี
นะคะก็ตามข่าวอยู่ณเดชนเขาอยู่ยุโรป
ไปกับเพื่อนเขาเขาเช็คอินอยู่แฟรงค์เฟิร์ตเดี๋ยวตอนนี้
ขอที่ไหนก็ได้ขอให้ขอได้แล้วนะคะ
ซึ่งก่อนไปน้องยายาก็อัปเดตเรื่องบ้าน

คุณแจ๊กกะลีนเป็นอย่างนี้ คือจริงเนี่ยณเดชน์เขาเนี่ยเขาลงรูปเลย
อันนี้บ้านที่กรุงเทพแล้วก็มีบ้านที่เขาใหญ่ด้วย

ว่าเออน้องยายาได้แบบว่าแบบรู้แบบเขาเรียกอะไรแบบ

หมดกันเลยค่ะ บ้านพี่เด็ดเป็ดก็ไปดูแล้วค่ะ ใหญ่ดีค่ะ ที่เขาใหญ่เขาน่าจะยังไม่ได้สร้างค่ะ เขามีแบบแซวๆไหมว่านี่เรือนหอของเรานะ

แต่ว่าจะซื้ออะไรเนี่ยส่งให้น้องยายาดูตลอดเลย

หรือว่าหลังสงกรานพวกเราจะต้องทำข่าวแบบ

ธีมสีชมพูหรือธีมสีอะไรนะพี่แจ๊ค ไม่รู้สิเตรียมตัวแล้วนี่เชียร์นะคะเชียร์เชียร์คู่นี้น่ารักจริงๆค่ะ เออแจ๊ก

ต้องเช็คแล้วล่ะตอน เออนะคะเตรียมลุ้นกันละกันนะคุณผู้ชม